คุณผู้ชมครับไปดูนาทีชีวิตหน่อยครับ
ชาวบ้านวิ่งหนีตายเพราะอะไร
เจ้าหมูป่าตัวนี้มันไล่ชนชาวบ้าน

ผมเคยคุยกับพรานป่าเขาบอกว่าในป่านอกจากยุงแล้วเนี่ย
หมูป่าแบบนี้ทำเอาคนตายมาแล้วนะฮะ

เจ้าหน้าที่คุณตำรวจเป็นให้แล้วทุกอย่าง

กว่าจะจับได้ลองดูนาทีนี้หน่อยฮะ
โอ้โหกว่าจะคล้องเชือกได้กว่าจะคุมเจ้าหมูป่าได้ครับ
และตำรวจประจำป้อมสวนผักในพื้นที่ร่อนพิบูล

คอกเลี้ยงครับเชิงเขาบ้านต้นกอครับ
เจ้าของคอกหมูป่าที่เขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ย

ฝากฝั่งเพื่อนบ้านบอกว่าเออเพื่อนจ๋า
ช่วยเอาอาหารให้หมูป่าที่เลี้ยงไว้หน่อยนะ

เห็นนาทีชีวิตที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชเมื่อเช้า

ปรากฏว่าน้ำป่าที่มันไหลหลากลงมาจากฝนตกหนัก
ทำให้หมูที่เลี้ยงเอาไว้มันดิ้นหลุดจากคอก

พอออกมาได้ปั๊บมันก็หาอาหารเลยฮะ

ก็ไปดูว่ามีอะไรให้เขากินบ้าง

ไปขูดรถชาวบ้านนะคุณ

ดี๋ยวก่อน หมูป่าหลุด โทรแจ้งตำรวจมาจับจริงเหรอ?
แจ้งตำรวจนึกถึงตำรวจก่อนเลยครับ

โอ้โหตำรวจ ช่วงนี้เขาก็ ไล่ตามเสี่ยแป้งนาโนดไม่พอ เราก็ไม่รู้จะนึกถึงใคร

ใจดีสู้หมูครับไม่ใช่ใจดีสู้เสือฮะ
หมูป่ามันหลุดมาแบบนี้เอาเชือกมาค่อยคล้องครับ
ใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมงครับ ตาม ล่า ตัวสาม ชั่วโมง
เจอตัวเรียบร้อยฮะ จับได้เร็วกว่าจับเสียแป้งอีกนะเนี่ย
จับได้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ตำรวจแทบจะหมดเรี่ยวหมดแรงครับ
หมูมันก็เก่งด้วยไงมันวิ่งเร็วแล้วมันก็ดื้อด้วยมันดิ้นด้วยนะฮะ
ส่งคืนเจ้าของเรียบร้อยในขณะที่คุณตำรวจนั้นก็กลับไปพัก
ขอบคุณคุณตำรวจแทนชาวบ้านด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องเสียแป้งก็ว่ากันไปเดี๋ยวไปตามกันต่อแล้วกันนะฮะ
เป็นให้ทุกอย่างแล้วจะให้ไปจับอะไรอีกไหม